ซึ่งสภาพอากาศที่แปรปรวนก็ไม่ได้ส่งผลต่อมนุษย์เท่านั้นนะครับ
แต่ว่ายังส่งผลถึงสัตว์ทะเลหลายชนิดด้วย
อย่างเช่นที่ชิลีก็มีการพบปลาซาดีนหลายพันตัวลอยตายโดยไม่ทราบสาเหตุ
ขณะที่เม็กซิโกเจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยชีวิตวาน
นำร่องที่ขึ้นมาเกยตื้นกว่า ยี่สิบ ตัว
แต่ก็สามารถช่วยชีวิตไว้ได้เพียง สาม ตัวเท่านั้นนะครับ
โดยชาวประมงในชิลีไปพบปลาซาดีนหลายพันตัวครับ
มีน้ำหนักรวมกันราว ห้าร้อยถึงหกร้อย ตันมาลอยตายเกยตื้น
ที่บริเวณชายหาดปากแม่น้ำโตเต้น
ห่างจากกรุงซานติยาโก้เมืองหลวงของประเทศชิลี
ไปทางตอนใต้ราว แปดร้อย กิโลเมตร
ขณะนี้ผู้เชี่ยวชาญยังไม่สามารถระบุสาเหตุการตายของปลาเหล่านี้ได้นะครับ
โดยเมื่อเดือนที่แล้วก็เคยเกิดปรากฏการณ์ในลักษณะนี้ในแม่น้ำที่อยู่ใกล้เคียง
จนทำให้ปลาซาดีนลอยขึ้นมาเกยตามริมฝั่งมากถึง ห้าร้อย ตัน
โดยปรากฏการณ์ครั้งล่าสุดนี้เกิดขึ้นหลังจากที่รัฐบาลชิลี
ประกาศให้พื้นที่ชายฝั่งทางตอนใต้ของประเทศเป็นเขตฉุกเฉิน
จากว่าเกิดปรากฏการณ์แพลงต้อนบลูมหรือปรากฏการณ์ที่น้ำทะเลกลายเป็นสีเขียวเข้ม
แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นครั้งรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญก็ได้ออกมาชี้แจงว่าสาเหตุของปรากฏการณ์แพลงต้อนบลูมในครั้งนี้ก็มาจากการที่น้ำทะเลมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น

ขณะที่ชาวบ้านในท้องถิ่นก็กล่าวโทษว่าสาเหตุเกิดจากฟาร์มเลี้ยงแซลมอนเป็นผู้ปล่อยน้ำเสียลงมา
จนทำให้น้ำบริเวณดังกล่าวได้รับผลกระทบ
ส่วนที่เม็กซิโกครับบริเวณชายหาดของคาบสมุทรบาฮากาลิฟอร์เนีย
ตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศก็พบฝูงวานนำร่องจำนวน ยี่สิบสี่ ตัว
จากทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ตัวตายนะครับหลังจากเกยตื้นอยู่บนชายหาดน้ำตื้นเป็นเวลานาน
โดยกองทัพเรือเม็กซิโกเปิดเผยว่า
เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายนาวิกโยธินรวมถึงชาวประมงท้องถิ่น
พยายามที่จะช่วยกันนำวานฝูงนี้ลงไปในน้ำลึกให้เร็วที่สุด
เพื่อให้พวกมันสามารถไหว้กลับลงไปในทะเลได้
แต่ก็สามารถช่วยเหลือวานได้เพียง สาม ตัวเท่านั้น
จำนวนนี้เป็นวานโตเต็มวัยสองตัวกับลูกวานอีกหนึ่งตัว
ว่าสาเหตุที่ทำให้ฝูงวานเหล่านี้ไหว้มาเกยตื้น
น่าจะเกิดจากการหลงทิศเนื่องจากไม่พบว่าลำตัวของพวกมัน
มีร่องรอยของอาการบาดเจ็บหรือว่าติดอวนประมงแต่อย่างใดครับ